อัปเดตความเคลื่อนไหวของบรรยากาศภาพรวมการลงทุน
วางแผนวางกลยุทธ์จะทำอย่างไร
ติดตามกันในช่วงนี้กับคุณสินทนันบุญยอด

ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน

ไทยนะ ตลาดหุ้นไทยนี่สัปดาห์ที่แล้วนี่เปิดปิดจริงๆค่อนข้างดีนะ ตอนนี้ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดครับครับ

ถือว่าปรับตัวขึ้นมาสูงทีเดียวนะครับ
แต่สัปดาห์ที่แล้วนี่ที่น่าจับตาคือหุ้นตัวหนึ่ง

มีต่างชาติซื้อไปเกือบ ห้าพัน ล้านในวันเดียว
ไม่รู้รู้แต่ว่าเป็นต่างชาติแล้วกัน
อยากให้ท่านผู้ชมติดตามไว้นะครับเพราะว่าเวลาเราพูดถึงชื่อหุ้นเนี่ย

ขายทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นขนมขบเคี้ยวนะเครื่องสำอางนะกระดาษทิชชู่ทิชเชอร์อะไร

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากเริ่มต้นเป็นนักลงทุน
ติดตามไว้นะว่ารอบตัวเราใช้อะไรบ้าง
แล้วบริษัทเหล่านี้อยู่ในตลาดหุ้นหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าถ้าบริษัทเหล่านี้อยู่ในตลาดหุ้นแน่นอนเรายังใช้ผลิตภัณฑ์เขา
แน่นอนไอ้ตัวนั้นน่าจะเป็นหุ้นที่ดีก็ได้
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นไทยสัปดาห์ที่แล้ว
เขาบอกว่าปรับตัวนี่จริงจบไตรมาสหนึ่งแล้วใช่ไหมคุณปิ๊ก

เป็นบวกนะแต่ว่าก็บางเปอร์เซ็นต์กว่า

ก็คือตั้งแต่ต้นปีจนถึงเนี่ยไตรมาสหนึ่งนะครับ
โซนบวกคือระหว่างทางเนี่ยอาจจะเห็นต่างชาติขายบ้างนะ
แต่ว่าเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาก็เริ่มเห็น

คุณทรัมป์ตอนนี้ก็เริ่มมีนี่แล้วนิดนิดนิดนิดมาตรการใหม่คุณปิ๊ก

มีนโยบายใหม่ก็คือเรื่องดุลการค้านะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาหาเสียงในตอนต้นนะ
ใช่เพราะว่า สหรัฐเนี่ย

นะครับก็จะมีการนำเข้าส่งออก
เขาเรียกว่าดุลการค้าซึ่งกันและกัน

ขาดดุลเยอะนะเพราะนำเข้าค่อนข้างเยอะนะครับ

นี้คุณทรัมป์เนี่ยเขาบอกว่า สิบหก ประเทศที่ได้ดุลการค้า

โอ้โหตอนแรกรู้สึกจะสบายใจว่า
นึกว่าจะเอาแค่สี่ห้าประเทศต้นก่อนนะ
จีนเม็กซิโกอะไรอย่างนี้นะ

เพราะว่าประเทศไทยมีการส่งออกไปทางสหรัฐค่อนข้างเยอะ

เครื่องมือเทคโนโลยีอะไรต่าง
ก็น่าจับตาดูนะครับว่านโยบายครั้งนี้เนี่ยของคุณทรัมป์เนี่ย

นะครับก็ต้องติดตามดูนิดหนึ่งนะครับ

มีรายได้น้อยอันนี้ถือว่าดีนะถือว่าเป็นโครงการเพื่อที่จะให้รัฐสวัสดิการให้กับประชาชนไง
ใช่นะครับ บอกคุณปิ๊กก่อนว่า criteria ของผู้มีรายได้น้อยยังมีอะไรบ้าง

คร่าวๆกันนะก็คือหนึ่งสิบแปดบวกนะฮะ อายุ

แล้วก็มีรายได้ทั้งปี ห้าเก้า เนี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาท แล้วก็อาจจะไม่มีทรัพย์สินในเรื่องของสินทรัพย์ทางการลงทุน
อสังหาริมทรัพย์ที่มีก็ถ้าเป็นที่อยู่อาศัยนะครับก็ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวา
แล้วก็ถ้าเป็นที่อยู่เพื่อที่เพื่อการเกษตรก็ต้องไม่เกินสิบไร่
แต่ยี่สิบห้าตารางวานี่อยู่ตรงกลางสีลมได้ไหม
โอ้โหถ้าอยู่กลางสีลมนี่ก็คงจะไม่ใช่คนจนแล้ว

นะครับพอย้ำนะครับว่าผู้มีรายได้น้อยไปขึ้นทะเบียนเนี่ย
ต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับครับผม
รายได้ต่อปีเนี่ยไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
หนึ่งแสนบาท ครับไอ้หนึ่งแสนบาท นะครับแล้วก็

อ่า ก็ไม่มีสินทรัพย์ล่ะ
หรือมีก็มีน้อย มีน้อยมีเยอะมาก
การนี้ก็จะช่วยเหมือนอย่างต่างประเทศไงคุณเน็ต
เวลาเขาบอกว่าโอ้โหต่างประเทศนี่เวลาเกษียณแล้วอย่างนู้น

ของไทยเองก็พยายามที่จะเขยิบ

ปรับแต่ว่าวิธีการที่เรามาทำลักษณะอย่างนี้
ก็จะทำให้คนที่ควรได้ก่อนก็ควรจะต้องได้ก่อน
ก็เลยต้องจัดเกณฑ์นะนะว่าใครควรได้รับใครไม่ควรได้รับ
เพราะเขาบอกว่าปีล็อตที่แล้วนะครับมีผู้ลงทะเบียนเนี่ย
ล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบสาม ราย นะครับ อืม
แล้วก็ได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐเนี่ยตามเงื่อนไขไปแล้ว เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคุณปิ๊ก
โอ้ก็ถือว่าใช้ได้นะ ก็ คนมาใช้สิทธิ์กันเยอะนะ อ่า ใช่
แต่ว่างวดนี้ก็คือคนที่เคยใช้ขึ้นทะเบียนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ปีนี้ก็ต้องกลับมาขึ้นทะเบียนใหม่นะอัปเดตข้อมูลนิดนึง
ใช่นะครับเพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนเกณฑ์นิดหน่อย
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการขึ้นทะเบียนใหม่ถูกไหม นะครับครับผม
แต่จริงแล้วบอกว่ายังไม่ถึงเป้า
เขาบอกว่าผู้มีรายได้น้อยยังมีมากกว่านี้
ความช่วยเหลือต้องส่งลงไปอีก

ก็น่าจะเป็นสิบกว่าล้านคน ครับผม สิบกว่าล้านคนนะ นะครับ
เพราะว่าเงินช่วยเหลือจากภาครัฐนี่ถือว่าไม่น้อยนะ
ไม่น้อยก็คือสวัสดิการที่จะเริ่มให้ในเฟสแรก
ก็คงจะเป็นในเรื่องของการอุดหนุนเรื่องค่าน้ำค่าไฟนะ

ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถไฟรถขอสมกต่าง

แล้วก็สำหรับผู้ที่สูงอายุ
คนสูงอายุเนี่ยปัจจุบันคนสูงอายุมีเบี้ยยังชีพประมาณห้าร้อยบาท

แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามาขึ้นทะเบียน คนมีรายได้น้อยแล้วด้วยเนี่ย
ก็อาจจะมีการปันจากคนที่สูงอายุที่ไม่ได้ใช้สิทธิ
นะเอามาจ่ายให้กับผู้สูงอายุที่

เพราะผู้สูงอายุจริงเกษียณแล้วอยู่บ้านเฉย

ส่วนใหญ่ก็จะใช้เงินที่เงินเก็บนี่แหละ ยังชีพ อยู่เงินเก็บใช่ครับและยิ่ง
และยิ่งคนที่ไม่ได้มีทั้งรายได้ไม่มีทั้งสินทรัพย์นะ
ที่จะมาสร้างงอกเงยเพื่อช่วยการเกษียณ
รัฐก็คงจะต้องเข้ามาอุ้มชูตรงนี้หน่อย
ใช่เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับผู้สูงอายุแนะนำว่าให้ไปลงทะเบียน

เพราะจะค่ายังชีพเนี่ยห้าร้อยบาทอาจจะขยับขึ้นมา
นี่รัฐเขาบอกว่าเงินช่วยเหลือจากภาครัฐนี่
อาจจะ พันห้าร้อย และ สามพัน เลยนะที่คุณได้ไป

ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งของภาครัฐที่ทำให้เกิดเป็นรัฐสวัสดิการ

โอ้โหมีเยอะนะแต่ว่ารูปแบบก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ
ที่ก็คือให้หมดทุกคน
บางนั่นเงินเยอะไงแต่บางที่ก็อาจจะ
โฟกัสให้กลุ่มที่จำเป็นอย่างบ้านเรานี่ก็คือ
ให้เฉพาะกลุ่ม ที่จำเป็น นะ ครับ อืม เฉพาะกลุ่มที่ จำเป็นนะครับแต่จริงต่อเนื่องนะครับจากการ ช่วย
ผู้มีรายได้น้อย มาพูดถึงเรื่องหนี้บ้าง ครับ อ๋อ

ก็คือกำลังการหารายได้การผลิตของเรามีเท่าไหร่ หนี้ นะครับ
เราอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม

แต่ สองสาม ปีก่อนเนี่ยแปดสิบ กว่า

ไม่ว่าจะเป็นโครงการในเรื่องของรถยนต์คันแรกนะ
บ้านคัน บ้านหลังแรกอ่านะครับ

สิบกว่าก็จะทำให้การจับจ่ายใช้สอยของภาคครัวเรือนเนี่ย ดูดีขึ้น ดีขึ้น
นะครับ เพราะฉะนั้นคุณผลิตสินค้าได้ใช่ไหม

แต่ให้ดูตัวหนี้ด้วยเป็นหลักนะครับ
แต่ตอนนี้ก็ดูตัวเลขหนี้นี่ค่อนข้างดูดีนะ

แทนที่ว่าประชาชนมีรายได้เข้ามา
แทนที่จะไปชำระหนี้อย่างเดียวนะ

เอามาใช้จ่ายได้ กระตุ้นเศรษฐกิจในบ้านเราขึ้นไป ตอนนี้ก็อะมาใช้จ่ายสามารถที่กระตุ้น

ผู้มีรายได้รายได้น้อยไปลงทะเบียนนะ นะครับ ครับ
คนที่เป็นหนี้ติดตามไว้นะครับว่าหนี้ของประเทศเริ่มลดลง
เพราะฉะนั้นกระตุ้นเศรษฐกิจให้สูงขึ้น
การจับ จ่ายใช้สอย มาก นะครับ การจับ จ่ายดี ขึ้น
ขอบคุณนะครับคุณปิ๊ก ขอส่งคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งเลยครับ ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เนทแล้วก็พี่ปิ๊กด้วยนะครับ
สำหรับบรรยากาศภาพรวมการลงทุนบริหารจัดการเงินบริหารจัดการพอร์ต
บริหารจัดการหนี้คำแนะนำดีๆจากหลักทรัพย์บัวหลวง